นั่นคือความชัดเจนของรูปคดีที่สันนิษฐานแล้วนะครับ
เป็นชาวสเปนแล้วก็มีแผลจากการผ่าตัดไส้ติ่งด้วยนะครับ
นี่คือสิ่งที่ตำรวจพบข้อมูลอายุประมาณ สี่สิบ ปีขึ้น
แต่ว่าวันนี้เราไปดูข้อมูลเพิ่มเติมกันหน่อยดีกว่า
ชิ้นส่วนศพที่พบไล่เรียงกันมาตามช่วงเวลาเป็นยังไงบ้าง
คุณผู้ชมครับจากการรวบรวมข้อมูลของตำรวจ
แล้วก็เป็นการเปรียบเทียบช่วงเวลาต่าง
ในวันนี้ไทยรัฐทีวีนั้นนำชิ้นส่วนศพที่มีการตรวจพบก่อนหน้านี้
เรามาจำลองครับ โดยยึดจากโครงสร้างร่างกายของมนุษย์

นี่คือโครงสร้างร่างกายของมนุษย์แบบจำลองขึ้นมา
แล้วเรามาดูกันว่าชิ้นส่วนศพที่พบก่อนหน้านี้
ของชายชาวสเปนที่พบบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยา

ก็คือกรุงเทพมหานครนนทบุรีและปฐุมธานี
ลำดับก่อนหลังการพบชิ้นส่วนนี้มีที่ไหนและช่วงเวลาใดบ้าง
ชิ้นส่วนแรกที่พบครับนั่นก็คือแขนขวา
แขนขวานี้นะครับคุณผู้ชมพบว่า
พบเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้แหละครับ
โดยแขนขวานี้นะครับจะพบในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ในช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งโดยประมาณครับ
พอพบแขนขวานี้แล้วถัดไปครับ ในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม
หลังจาก สามสิบ มกราคมมา หนึ่ง วัน พบถึง สาม ชิ้นส่วนด้วยกันนะครับ
ชิ้นส่วนนี้มีอะไรบ้างชิ้นส่วนแรกครับที่พบหลังจากนั้น
ในวันที่ สามสิบเอ็ด นั่นก็คือขาขวาส่วนบนครับ
ในช่วงเวลาประมาณก่อนเที่ยง ถัดมาครับในวันเดียวกัน
แต่ว่าคล้อยบ่ายไปหน่อยประมาณช่วงบ่ายโมงครึ่ง
ทั้งสองชิ้นนะครับและชิ้นที่สามที่พบ

นั่นก็คือการพบศีรษะมนุษย์
ซึ่งถูกห่อหุ้มด้วยถุงพลาสติกดำหรือว่าถูกซีนไว้เป็นอย่างดี
นี่คือ สาม ชิ้นส่วนของร่างกายที่พบในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปี สองพัน
ก็จะแตกต่างกันไปตามช่วงเวลานะครับ
ถัดมาอีก สอง วันครับ ในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ ปี สองพัน
ก็มีคนไปพบชิ้นส่วนมนุษย์เพิ่มเติมนะครับ
โดยชิ้นส่วนศพที่พบในครั้งนี้ นั่นก็คือชิ้นส่วนนี้ครับ
ในวันที่สองกุมภาพันธ์พบสองชิ้นส่วนด้วยกันคือขาขวาส่วนล่าง
และอีกด้านหนึ่งนะครับนั่นก็คือขาซ้ายส่วนล่างนั่นเองครับ
ทั้งสองชิ้นส่วนนี้ถูกพบในวันที่ สอง กุมภาพันธ์แต่คนละพื้นที่ครับ
ขาขวาส่วนล่างนั้นพบในพื้นที่นนทบุรี ส่วนขาซ้ายส่วนล่างพบในพื้นที่ปทุมธานีครับ
ถัดมาอีกหนึ่งวันครับในวันที่สามกุมภาพันธ์ดูเหมือนกับว่าจิ๊กซอว์
ชิ้นส่วนมนุษย์ค่อยถูกต่อติดขึ้นมาเรื่อยๆ
กุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พบอีกหนึ่งชิ้นส่วนครับ
นั่นก็คือขาซ้ายส่วนบนนะครับ ในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีเช่นเดียวกัน
จากชิ้นส่วนมนุษย์ทั้งหมดที่พบนี้อยู่ สาม พื้นที่หลักอย่างที่เกริ่นเอาไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ
คือกรุงเทพมหานคร ชิ้นส่วนแรกที่พบในวันที่ สามสิบ มกราคม
นนทบุรี และปทุมธานี
ตอนนี้ขาดอีกเพียงแค่หนึ่งชิ้นส่วนเท่านั้น

แขนซ้ายยังไม่พบว่าอยู่ที่ไหน
นี่คือความท้าทายการทำงานของตำรวจนะครับ
เป็นคนคนเดียวกันนั่นก็คือเป็นชายชาวสเปน
และคาดว่าคงจะมีการทำธุรกิจในพื้นที่ประเทศไทยนะครับ
แต่สิ่งที่ท้าทายการทำงานของตำรวจมากยิ่งขึ้นนับจากนี้ไป

ตำรวจจะต้องเร่งติดตามตัวคนร้ายที่ก่อเหตุว่าเป็นใคร
เพราะว่าดูจากชิ้นส่วนศพแต่ละชิ้นนั้นพบว่า
แต่ละชิ้นถูกเฉือนด้วยคมมีดที่มีความคมอย่างมาก
และดูเหมือนกับว่าจะใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่มีความเฉพาะด้านจริงนะครับ
สิ่งเหล่านี้คือปริศนาที่ตอนนี้สังคมกำลังรอคอยคำตอบนะครับ